ไปหาเกษตรกรท่านหนึ่งที่จังหวัดตาก
เขามีเคล็ดลับเทคนิคในการปลูกดาวเรืองปลูกยังไงให้รายได้หลักหมื่น

โอ้สุดยอดเลย
ตอนทำนาค่าชื่อดาวเรือง
พอเข้าในเมืองเปลี่ยนชื่อเป็นใบต่อ

ไม่ใช่ใครทั้งนั้นล่ะค่ะเหลืองอร่ามงามตาแบบนี้
มากันที่ไร่ปลูกดาวเรืองหมู่บ้านเก้ารวมไทยหมู่ห้าตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ
ที่แห่งนี้ค่ะมีคุณธีรศักดิ์แทร่ย่างนะคะเป็นเจ้าของไร่
ทีเนี่ยเขาปลูกผักปลูกพริกปลูกข้าวโพดหรือเรียกได้ว่าปลูกพืชแบบหมุนเวียน

ใช่ในช่วงนี้เนี่ยหันมาปลูกดาวเรืองจำนวนเจ็ดไร่ลงทุนไปประมาณ
หมื่นบาทเพราะว่าทางตลาดเนี่ยต้องการดาวเรืองสูงและราคาขายดาวเรืองก็สูงตามไปอีกด้วย
คุณธีรศักดิ์เนี่ยเล่าถึงการปลูกดาวเรืองว่าเขาใช้ต้นกล้าประมาณ ห้าหมื่น ต้นในการปลูก
ส่วนการดูแลไม่ได้ยุ่งยากเลยใส่ปุ๋ย สิบห้าถึงยี่สิบ วันต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น
ส่วนการให้น้ำอันนี้จำเป็นต้องให้ทุกวัน หลังจากสิบห้าวันของการปลูกไปแล้วต้องให้ทุกวันนะคะ ครับ
หรือให้วันเว้นวันก็ได้หลังจากปลูกไปแล้วประมาณห้าสิบห้าวันและสามารถตัดดอกขายได้เลยค่ะ
สามารถเก็บดอกขายได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้ง
ต้นต้นหนึ่งมันให้ผลผลิตกี่ดอก

ใช่ไหมแล้วเขาปลูกตั้งกี่ต้น

แล้วเขาบอกว่าเก็บได้สิบถึงสิบสองครั้ง
ใช่คิดดูขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะถ้าดูแลรักษาบำรุงได้ดี
ก็เก็บได้หลายครั้งขึ้นถูกไหมฮะ
สำหรับราคาขายดอกดาวเรืองแบบดอกรวมตะก้าละ สามร้อยถึง
บาทแบบดอกนะแล้วถ้าแบบดอกใหญ่หน่อยอยู่ที่ตะกร้าละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท

คือถ้าแบบคละไซส์รวมก็จะอยู่สามร้อยถึงสี่ร้อย
ถ้าดอกใหญ่เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท ดาวเรืองที่ไร่ของคุณธีรศักดิ์
สร้างรายได้ให้กับเขาอะ ห้าถึงหกหมื่นบาทต่อครั้งที่เก็บไปขายค่ะ

ไปคิดคำนวณกันเอาเองนะเขาบอกว่าอย่างน้อยเก็บได้ สิบถึง
สิบสองครั้ง ใช่ครั้งละ ห้าถึงหกหมื่นบาทอะ
โห โอ้โห มานีมานี นั่นแหละ
ร่ำรวยเลยแหละปลูกไว้เยอะไง
แต่อย่างที่บอกว่าดาวเรืองมันก็มีช่วงฤดูที่ราคาดี
แต่บางช่วงมันก็อาจจะฤดูนี้ราคาตกหน่อย
ซึ่งดูจากพี่เขาแล้วเขามีการวางแผนก่อน
เรื่องของการตลาดมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวางแผนว่าจะปลูกอะไรด้วย